ไปดูเรื่องอะไรที่ทำให้เราตาร้อนด้วยความอิจฉากันหน่อย
ขอบตาร้อนกันไปเลยต้องแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับ
เราสามารถตามหาผู้ที่โชคดีถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง
ได้หนึ่งเจ้าในวันนี้นี่ฮะเป็นอาจารย์นะครับอายุเพิ่งสามสิบสี่เองฮะ
ชื่อว่านายบัณฑิตอินทสิงห์อายุสามสิบสี่ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดเพชรชบูรณ์
แต่ว่าตอนนี้เป็นนักวิชาการศึกษาแผนกพัฒนานักศึกษากองพัฒนานักศึกษา
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลอีสานฮะนี่วันนี้ก็ไปกับภรรยาเลย
ภรรยาชื่อว่านางสาวสมพรนะครับอายุสามสิบสี่ปีก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ
ไปกับลูกชายด้วยอายุหกขวบ เพราะว่าคุณพ่อนะถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ นะครับ
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
หมายเลขที่ถูกก็คือเก้าหกเจ็ดหนึ่งสามสี่ สี่ใบ ยี่สิบสี่ล้านบาทคุณเขมสอน
อยากถูบ้างเลยค่ะ โชคดีมาก คุณพี่บัณฑิตโชคดีจริง ๆ เลย นะ
ทีนี้เนี่ยที่มานะครับคุณบัณฑิตเนี่ยเขาบอกว่า ซื้อหวยเมื่อสามสิบเอ็ด มกราคมที่ร้าน แหลมลาบเป็ดนะ
เป็นร้านอาหารในเขตเมืองนครราชศรีมาตอนนั้นมาทานอาหารกับเพื่อนร่วมงานนะครับ
มีแม่ค้าเดินมาเร่ขายในร้านก็เห็นหมายเลขนี้เก้าหก
ความจริงทะเบียนรถเขาเนี่ยคือ สี่หนึ่งสามเจ็ด มันก็ไม่ค่อยอะไรมันก็สลับไปสลับมา
แต่เห็นว่าเออมันมี มีสามมีสี่มีเจ็ดอะไรแบบนี้ก็เลยซื้อมาปรากฏว่าถูกฮะ
รถคันนี้ใช้มาแปดปีนี่ดูที่ลูกชายเนี่ยไอ้เสือ ลูกเสือสำรองมาเลย ดีดาดีดา
พ่อรวย ยี่สิบสี่ ล้านแล้วเอาฟังเสียงกันหน่อยครับ
๔๑๓๗ครับ
ดีใจด้วยจริง นะคะไม่เป็นไรคุณภาคภูมิงวดหน้าไม่เห็นเคยถูกสักทีซื้อทุกงวด
เราก็ไปหาร้านลาบเป็ดกัน เราก็ไปซื้อแถวร้านลาบเป็ดแบบพี่เขาเนี่ย
กลัวจะมัวแต่นั่งกินลาบเป็ดไม่ทันได้ซื้อ